ไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีสิ่งที่ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่
เพราะมันก็อาจจะมีผลกับตัว
ผู้ชายคนนี้ไปท้าทายสิ่งลี้ลับด้วยการไปปัสสาวะรถสารพระภูมิเก่า
เขาเป็นคนชนบุรีแต่เขาไปนู่นทำแบบนี้ถึงสุไงโกลก

เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างบังคับให้เขาผูกคอฆ่าตัวตาย
แล้วเขาพูดขึ้นมาว่ากูจะเอาชีวิตมึงกูตามมึงมานานแล้ว
เรื่องราวที่เกิดขึ้นภรรยาของเขาบอกว่าต้องการให้หมอปลาบุกไปช่วย

คนที่เอาเรื่องราวนี้ออกมาเปิดเผยคุณผู้ชมก็คือนางสาวพระวิภา
พักวิพาแนวสุขแต่ภาพที่เห็นนี่คือเป็นภาพของนายธีรยุทธ์แนวสุข
อายุสี่สิบปีนอนแบบนี้ตาลอยแบบนี้ส่งข้อความมาบอกว่า
หมอปลาไปช่วยหน่อยเถอะบ้านอยู่ที่สัตหีบชนบุรี
แล้วก็เลยมีการไปพูดคุยกับนายธิรยุทธ์กับภรรยาซึ่งตอนแรกที่ผู้สื่อข่าวไปเจอคุณผู้ชม
ธีรยุทธ์เนี่ยนะยังคุยเหมือนคนปกตินะไม่ได้มีอาการเหมือนคนผีเข้าหรือโดนของอะไรมาหรอกนะฮะ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็อาการปกติเนี่ยนะคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันโกนวันโกนคือก่อนวันพระเนอะจู่เนี่ยเขามีอาการหนักหัวมาก
หลังจากนั้นเนี่ย เอาหัวตัวเองโขกกำแพงโดยที่ไม่รู้ตัวอันนี้ภรรยาเล่าให้ฟัง
ว่าตัวเขาเอาหัวโขกกำแพงโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาทำอะไรอยู่
ในวันนั้นลูกชายอายุสี่ขวบอยู่ด้วยตกใจร้องไห้ว่าพ่อทำอะไร
ก็เลยโทรไปหาแม่ให้กลับมาดู

เพราะว่าสามีจู่เสียงเปลี่ยนครับ
เสียงเปลี่ยนเป็นผู้ชายแก่คนนึง
บอกว่ากูจะมาเอาชีวิตมันกูตามมันมานานแล้ว

สักพักหนึ่งจากนั้นสามีก็กลับมามีอาการเหมือนคนปกติ
แต่ไม่นานแป๊บเดียวกลับไปเป็นเหมือนคนถูกผีเข้าอีก
หนักสุดคือเอาเชือกมาลัดคอตัวเองเหมือนคนจะฆ่าตัวตาย

โชคดีตอนนั้นเพื่อนบ้านเห็นก็มาช่วยไว้ทันแล้วสภาพเป็นแบบนี้ฮะ

ถามคุณธีรยุทธ์คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นอะไรคุณโดนอะไรมา
เขาบอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณจากสารพระภูมิเก่าที่ผมไปลบหลู่เขาเมื่อสิบปีก่อน
ตามมาเอาชีวิตผมเพราะเมื่อสิบปีก่อนผมไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สารพระภูมิแห่งหนึ่ง
ที่สุไงโกลกด้วยการที่ผมเนี่ยไปปัสสาวะรถสารพระภูมิ
เขารู้ว่าเขาทำเมื่อสิบปีที่แล้ว ฟังเสียงเขาเลย ค่ะ
แล้วเราเราเราเราเรา
เขาบอกว่าเขาตามแฟนหนูมาเขาตามมาตั้งนานแล้วแล้วเหมือนกับแบบว่าตอนช่วงนั้นดวงแฟนหนูมันยังแข็ง ยังไม่ตกใช่ไหมครับ
แต่ตอนเนี้ยดวงแกตกร่างกายแกอ่อนแอจิตแกตกเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขารอโอกาสนี้มานาน
เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะทำอะไรแต่เขาบอกว่าเขาจะยังไม่ทำให้แฟนหนูตายหรอก
เขาจะทำให้มันทรมานไปก่อนครับ
เขาจะทำให้ทรมานไปเขาจะเหมือนอย่างสมมุติ
ว่าหนูมีลูกเขาก็จะเอาลูกหนูก่อนเอาชีวิตลูกไปเหรอ
ใช่เขาบอกว่าจะเอาชีวิตลูกหนูก่อนตอนนั้นกูก็จะมาเอาชีวิตมึงกูจะทำให้มันเจ็บปวด โอ้มันก็
เป็นเรื่องความเชื่อนะ ใครไม่เจออาจจะไม่ไม่เชื่อก็ได้นะ ค่ะ
แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะนะฮะคุณยุทธยืนยันอาการที่เกิดขึ้น
คุณนักข่าวผมไม่ได้เสพยานะผมไม่ได้หล่อนยา
ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ผมคิดว่าวิญญาณของอะไรบางอย่าง
ที่อยู่ที่ศาลนั้นน่าจะตามอาฆาตผมนะฮะเพราะตอนที่เกิดเหตุเขาไม่รู้สึกตัวเลย
ไม่รู้ว่าทำอะไรและเป็นอะไรและพูดอะไรไปบ้างก็เลยวิงวอนหมอปลา
ถ้าหมอปลาดูอยู่ช่วยเขาด้วยปลดปล่อยวิญญาณดวงนั้นออกจากตัวเขาให้หน่อย
เพราะว่าเขาไปทำจริงเมื่อสิบปีก่อนไปปัสสาวะรถสารพระภูมิอยู่ที่สุไหงโกลกนะครับ